มีเหตุการณ์ฆ่ากันเสียชีวิตซึ่งสืบเนื่องมาจากเรื่องของความหึงหวงอีกแล้วนะครับ
คราวนี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชชายหนุ่มคนหนึ่ง
หึงหวงแฟนสาวที่เป็นหมอนวดแผนโบราณว่าจะมีคนอื่นนะครับ
ก็เลยยิงจนเสียชีวิตและหลบหนีไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือสภาพศพของนางสาวพัฒนารีมณีกูลอายุสามสิบเจ็ดปีชาวจังหวัดพิจิตร
อาชีพหมอนวดที่ถูกยิงด้วยปืนพกขนาดเก้ามมบริเวณหลังทะลุหน้าอกหนึ่งแผล
และแขนทั้งสองข้างกลายเป็นภาพสุดสลดที่มือยิงกระทำการได้อย่างโหดเหี้ยม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมา
ในพื้นที่หมู่สามตำบลท้องเนียนอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังตำรวจรับแจ้งพบศพผู้หญิงนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่กลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
ฆาตกรคนนี้ไม่ใช่คนอื่นไกลนั่นคือนายปฐมพงศ์พรมเดชอายุยี่สิบเก้าปี
หรือในแบงค์แฟนนุ่มของผู้ตายหลังก่อเหตุได้ทำการหลบหนี
โดยตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่สาเหตุที่ฆ่าเนื่องจากในแบงค์เกิดความหึงหวง
กลัวว่าผู้ตายจะไปมีชายอื่นแนวทางการสืบสวนของตำรวจทราบว่า
จอดรถทิ้งไว้บริเวณริมถนนนครศรีธรรมราชสุราชธานี
ในพื้นที่ตำบลทุ่งใส อำเภอศรีชน ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สามสิบ กิโลเมตร
ก่อนจะหลบหนีไปและเมื่อตรวจสอบรถเก๋งคันดังกล่าว
พบว่ามีการแจ้งหายไว้ที่สพเมืองสุราธานีเมื่อหลายวันก่อน
นอกจากนี้ยังพบประวัติของนายแบงค์ที่มีพยานให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
ในแบงค์เคยถูกจำคุกในเรือนจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ็ดปีในคดีพยายามฆ่า
โดยก่อเหตุในพื้นที่ตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
และเพิ่งพ้นโทษออกมาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยในวันเกิดเหตุนายแบงค์ได้ขับรถเก๋งคันดังกล่าว
พาผู้ตายมาเที่ยวและพักค้างที่บ้านของเพื่อน
คืนวันเกิดเหตุในแบงค์กำลังขับรถพาผู้ตายไปส่งที่ร้านนวด
ขณะทั้งคู่กำลังเดินไปขึ้นรถจู่ๆมีคนโทรศัพท์เข้ามาในมือถือของผู้ตาย
ผู้ตายได้รับสายก่อนจะวางสายไป
จังหวะนั้นทำให้ในแบงค์เกิดความหึงหวงคิดว่าเป็นผู้ชายคนอื่น
เค้นถามผู้ตายว่าเป็นใครผู้ตายตอบกลับไปว่าเป็นญาติโทรมา
แต่ในแบงค์ไม่เชื่อก่อนกล่าวหาว่าผู้ตายปันใจไปแอบคบชายอื่น
ทั้งคู่มีปากเสียงกันอย่างรุนแรงแล้วทั้งคู่ได้เดินขึ้นไปนั่งบนรถเก๋ง
จากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเมื่อเปิดประตูออกไปดู
พบว่าในแบงค์กำลังผลักร่างของผู้ตายที่ถูกยิงลงจากรถ
ก่อนจะขับรถหลบหนีไป
ข้าบ้านก็ผมนอนเลยผมก็ผมนอนรอมันก็ขำยังไม่คนตกกัน ซึ่งก็ ผมนอนสักประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วก็ยินเสียงปืน ไล่นัดครับผมผมเปิดตัวมาเยี่ยมดูเปิดเปิดเรือ ซึ่งก็ มันกับพลักปืนลงจากรถเลยไหม ครับซึ่งก็พลักปืนลงรถเสร็จแล้วอ๋อยิงในรถ มันขึ้นรถแล้วมันไปเลย ขณะที่เพื่อนของผู้ตายซึ่งทำอาชีพเดียวกันทราบว่าผู้ตายเป็นคนเรียบร้อยตั้งใจทำงาน
เพื่อจะส่งเงินไปเลี้ยงดูลูกสองคนที่จังหวัดพิจิตรและไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ตามที่มีกระแสข่าวออกไป
ซึ่งผู้ตายเป็นพนักงานร้านนวดแผนโบราณแห่งนี้มานานหลายเดือนแล้ว
ก่อนจะมารู้จักกับนายแบงค์ที่มาเป็นลูกค้าที่ร้านได้ไม่นานกระทั่งมาทราบข่าวว่าเพื่อนถูกยิงเสียชีวิต
ความคืบหน้าคดีพันตำรวจเอกเทียนบานทิพย์ผู้กำกับการสภ.ขนอมระบุว่า
ชนวนเหตุมาจากเรื่องชู้สาวในแบงค์อาจเกิดความระแวงว่าผู้ตายจะไปมีชายอื่น
ทำให้เกิดความหึงหวงจนทะเลาะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงและก่อเหตุขึ้นในที่สุด
ขณะนี้สืบทราบว่าในแบงค์ได้หลบหนีไปกบดันในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เบื้องต้นได้สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนเร่งติดตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน